หลังจากที่เมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนมา
เป็นฉบับที่ออกวันที่สิบสี่มีนาคม
ประกาศเตือนทั้งภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีหลายจังหวัดนะคะ
นครราชศรีมาบุรีรำศรีสะเกดสุรินและอุบลราชธานี
ต้องระมัดระวังพายุฤดูร้อนลมกระโชกแรงลูกเห็บตกในระยะนี้
ใช่ค่ะและอุบลราชธานีเมื่อวานนี้
ต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะคะ
พัดถล่มบ้านเรือนประชาชนเสียหายไป
ในพื้นที่สามอำเภอด้วยกันค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจสอบพื้นที่
ในตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
พบว่าบ้านเรือนของราศดรในพื้นที่บ้านว่าน
หมู่ที่สองถูกลมพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำ
ได้รับความเสียหายนะคะจำนวนสี่หลัง
โรงเรือเลี้ยงไก่เนื้ออีกสี่หลัง
และต้นไม้อีกจำนวนหนึ่งได้รับความเสียหายเหมือนกันค่ะ
นางพัฒน์ชัยรัฐอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่
บอกว่าถูกลมพายุพัดยกหลังเลย
หลังคานี่ปลิวไปตกไปไกลนะคะหนึ่งร้อยเมตร

เสื้อผ้าที่นอนถูกฝนตกใส่
ได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะ
ซึ่งทางด้านของจังหวัดอุบลราชธานี
ได้รับรายงานแล้วนะคะเรื่องบ้านเรือนรัศดรที่ประสบภัยพายุฤดูร้อน
ช่วงเย็นเมื่อวานนี้ สาม อำเภอ สี่ ตำบล ห้า หมู่บ้าน
บ้านเรือนได้รับความเสียหายเล็กน้อยถึงปานกลาง
รวมทั้งหมด สามสิบสอง หลังคาเรือนค่ะ
ออกเตือนเพิ่มแล้วนะฮะในช่วงเช้านี้ตีห้า
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือน
พายุฤดูร้อนประเทศไทยตอนบน

ภาคเหนือเพชรบูรณ์พิศนุโลกพิจิตร

ขอนแก่นอุดรธานีกาลสินสกลนครนครพนม
ภาคตะวันออกปราจีนบุรีสะแก้วชมบุรีจันทบุรีและก็ตราดนะฮะ
ภาคกลางระวังด้วยนะครับลบบุรีสระบุรีนะครับ
อากาศจะคลายร้อนลงแต่ต้องระวังพายุฤดูร้อนนี้
รับฟังคำเตือนอีกครั้งกับรู้ก่อนร้อนหนาว
คุณคุปตนันคงมาเตือนแน่เรื่องนี้นะครับ
ก็คือพายุฤดูร้อนคือเขาจะเลื่อนขึ้นไปเรื่อย วันนี้ใช่นะครับ